โอ้ยร้อนสุดๆเลยคุณผู้ชมค่ะร้อนจนตัวจะไหม้กัน
ก็เลยหลบร้อนมาเดินห้างมาหาซื้อเครื่องปรับอากาศซื้อพัดลมสักตัว
สองตัวไปคลายร้อนหน่อยคุณผู้ชมว่าดีไหมคะ
ก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะช่วงนี้อากาศร้อนก็อย่าเพิ่งร้อนใจกันไปนะคะ
คิดอะไรให้มันสบายทำให้มันใจร่มใจเย็นเอาไว้ก่อน
แล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันวันนี้มีโอกาสที่จะอุณหภูมิขึ้นไปถึงสี่สิบองศา
ในจังหวัดทางภาคเหนือค่ะพื้นที่ใดบ้างตรวจสอบข้อมูลกันจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา
วันนี้เราสังเกตกลุ่มเมฆฝนนะคะที่จะปกคลุมบริเวณประเทศไทย
ซึ่งจะมีเล็กน้อยประปรายบริเวณภาคเหนือนะคะรวมถึงภาคอีสาน
แต่ก็ไม่ถึงขั้นทำให้เกิดฝนตกหนักเพราะว่าปัจจัยอาจจะไม่เอื้ออำนวย
ปัจจัยหลักสำคัญเด่นนะคะก็คือหย่อมความร้อนรูปตัวแอลนี่แหละค่ะ
จะร้อนอบอ้าวร้อนจัดร้อนจีเลยทีเดียวค่ะร้อนขนาดไหน
ดูจากโมเดลนี้เพิ่มเติมเพื่อให้เห็นภาพกันเลยนะคะสีเหลืองเหลืองเนี่ยประมาณสักยี่สิบองศา
ซึ่งไม่ค่อยจะเจอหรอกค่ะช่วงนี้จะส้มจะแดงแล้วเห็นไหมคะว่าแดงกำเลยค่ะ
แถบเลยนะคะโดยเฉพาะตอนกลางของประเทศ
นับตั้งแต่ลำปางลำพูนลงมาที่พิศนุโลกอ่างทองสิงห์บุรีกรุงเทพมหานคร
หรือว่าการเป็นลมแดดด้วยค่ะส่วนเรื่องของฝนระยะนี้คือเบาบางแทบจะไม่มีนะคะ
เอาเป็นว่าเตือนกันล่วงหน้า ยี่สิบเอ็ด มีนาคม
วันอาทิตย์นี้ใครจะไปไหนทำอะไรคุณผู้ชมดูจากโมเดลนี้แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือนะคะ
จะมีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่เราขยายให้ดูเลยนะคะ
กลุ่มฝนเนี่ยมาจากทางภาคอีสานก่อนเลยเห็นไหมคะว่าเริ่มมาตั้งแต่นครพนมมุกดาหารบึงกาฬค่ะ
แล้วก็กินทั้งแถบภาคอีสานมาเลยฝนค่อนข้างตกหนักนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเตรียมการรับมือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บข้าวของให้เรียบร้อย
เรื่องของการเดินทางค่ะก็ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษ
แล้วคาบเกี่ยวจากยี่สิบเอ็ดมายี่สิบสองภาคกลางกรุงเทพมหานครเห็นไหมคะ
มุทรสาครบริเวณดังกล่าวเนี่ยตกค่อนข้างหนักเลยทีเดียวนะคะ
ก็ต้องระมัดระวังเราเตือนกัน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เอาไว้ล่วงหน้าแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้เมมโมรีใส่ความทรงจำเอาไว้แล้วจะได้เตรียมพร้อมกันด้วยนะคะ
แต่ไหนพูดถึงเรื่องของหน้าร้อนหน้าแรงแบบนี้แล้วนะคะ
ยังบอกคุณผู้ชมนะว่าสามารถไปเที่ยวได้นะคะเที่ยวที่ไหนคะที่นี่ค่ะ
พิศนุโลก ที่พิษณุโลกจะพาคุณผู้ชมไปเดินป่านะคะอย่างที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงค่ะ
ช่วงนี้เขาบอกเลยว่าอากาศก็ใช้ได้นะคะคือมันไม่ฝนนะคะ
เพราะฉะนั้นก็เหมาะสำหรับการไปเดินชมป่าคลองชมพูสัมผัสธรรมชาติที่แปลกตาไป
สัมผัสคลองน้ำเข็มที่มีเกลือจากใต้ดินขึ้นมาเกาะบนหินเนี่ยค่ะ
แล้วก็ยังไปกางเต็นต์ริมทานชมดอกสิวาลารีบนโขดหินด้วย
นอกจากนี้ก็ยังมีการชมดอกไม้ที่หาชมได้ยากไปเรียนรู้วิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ
เรียกได้เลยว่าสายแคมปิ้งสายผจญภัยต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนนะคะ
อย่าลืมถ้าไปแล้วก็ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะคนเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งตอนนี้โอดครวนใหญ่เลยค่ะ
เพราะว่าภัยแรงทำให้แหล่งน้ำในการเลี้ยงเป็ดเนี่ยน้อยลงต้องย้ายบ่อเลี้ยงบ่อย
แหล่งอาหารก็ไม่ค่อยมีส่งผลให้เป็ดออกไข่น้อย
บางครั้งจำเป็นต้องลงทุนสูบน้ำเข้านาเพื่อให้เป็ดกว่าพันตัวได้มีอาหารกินได้มีน้ำนะคะ
บางครั้งก็ต้องซื้ออาหารมาขุนมันเพราะว่าข้าวในนาเนี่ยก็แห้งแรงจนขาดแหล่งอาหารเหมือนกัน
ทำให้เป็ดเติบโตช้าก็หวังว่าหน้าร้อนปีนี้ที่ฝนจะมาเร็วเนี่ยจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนตรงนี้ได้นะคะ
หน้าร้อนกันแล้วค่ะเตือนกันตลอดนะคะว่าต้องเตรียมพร้อมให้ดี
ดื่มน้ำจิบน้ำบ่อยเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นรักษาอุณหภูมิร่างกายให้คงที่
กางร่มทาครีมกันแดดสวมแว่นตาดำป้องกันสายตาเสียด้วย
ดูแลสุขภาพของตัวเองจะได้ต่อสู้กับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงได้นะคะ
ดิฉันไปเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศต่อดีกว่า